คราวนี้บ้างค่ะแหนม แหนมจิ๋วค่ะคุณผู้ชมครับ ฮะ
ช่วยกันหานะเพราะว่าจิ๋วสมชื่อจริงๆค่ะครับ
อ้าวก็หมูจิ๋วพอดีคำไง
อันนี้ แหนม แหนมจิ๋วหรือว่ากุนเชียงสไลด์ ไม่ ถูกเหรอ

มีคนแซวว่าจะกินแหนมจิ๋วนี้ให้อิ่มเนี่ย
มันไม่อิ่มหรอกกินใบตองดีกว่า

ยังมีแบบถุงพลาสติกอีกชั้นนึงแล้วพอแกะจากถุงพลาสติกมายังมีใบตองกว่าจะเจอแหนมอะ

เดี๋ยว ห้าพันอะไร อ๋อเหรอ ห้าพันค่ะ ห้าพันกีบ อย่างที่บอกไงเขาไปซื้อที่ปักเซมาแหนมลาวคุณผู้ชม
จะกินอย่างเต็มที่พอเปิดออกมาโอ้โห นี่คือเขาขายใบตองเหรอเฮ้ ยังไงเนี่ยได้แค่นี้แต่เสียงหัวเราะของพี่เขาอร่อยเหลือเกินนะคะ คนก็ไปคอมเมนต์กันนั่นแหละบอกว่าอุ๊ยนึกว่าไทยจดสิทธิบัตรใบตองแล้วเอาที่ครับอือฮึ
ก็มีสาขาบางคนก็บอกว่าไอ้แพงน่ะแพงอะไรนะแพงใบตอง ไม่ได้แพงแหนม แพงใบตอง เออบางคนก็บอกอะกินใบตองคงอิ่มกว่ากินแหนมนะ นี่ ห้าพัน กีบเนี่ยไม่
อันเดียวหรือว่าแบบทั้งหมดนะทั้งมัดนะคือตอนนี้ราคากีบหนึ่ง
มาประมาณสี่ร้อยยี่สิบกว่ากีบเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาท ทั้งหมดเนี่ยห้าพันกีบก็คือประมาณสิบเอ็ดบาทอะ ใช่ครับ อ๋อ
บาทนะโอ้โหก็พอดีคำนะคุณ พอดีคำ